อย่างที่สัญญากันไว้ตั้งแต่ต้นรายการว่า
วันนี้เรื่องอื่นไม่ยุ่งมุ่งแต่เรื่องกิน
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราจะพาไปประมูลสุดยอด
ร้านอาหารบรรยากาศดีและก็รสชาติเลิศกันค่ะ

American High Class นะคะในราคาไม่ถึงร้อย
โอ้ยมีที่ไหนสตงสเต็ก high class แบบไม่ถึงร้อยอะ

ที่พักหลักร้อย
ของอร่อยหลักสิบ
และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบนะคะ
และร้านที่มินจะพาคุณผู้ชมมาแนะนำก็อยู่ด้านหลังนี้แล้วค่ะกับร้าน House Salad and
อุ้ยสเต็กมันจะมีหลักสิบด้วยเหรอคะคุณผู้ชม
แหมอย่ารอช้าตามมินเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ
มาดูที่เมนูแรกเลยดีกว่าค่ะ ถือว่าเป็นเมนูออเดิร์ฟก่อนนะ
นี่เลยค่ะปลาไข่ชุบแป้งทอดค่ะ

กรอบมากเลยคุณผู้ชมอร่อยด้วยนะคะ
ข้างในนี่ไข่แบบเน้นเลยค่ะ
สำหรับเมนูปลาไข่ชุบแป้งทอดนะคะ
ราคาเพียงแค่ หกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
มาต่อกันที่เมนูจานหลักดีกว่าค่ะ

สปาเกตตี้ไก่กระต๊อบนั่นเองค่ะ

ด้านบนนะคะก็จะเป็นซอสนะคะ

แล้วก็มีไก่สับราสนะคะ

แล้วก็โปะด้วยชีสนั่นเอง
จานนี้เนี่ยนะคะราคา

รับรองทานจานเดียวนี้อิ่มพุงกางแน่ๆเลยค่ะ
มาต่อกันเลยค่ะกับเมนูนี้
ข้าวปั้นหน้าเนื้อย่างนั่นเองค่ะ

แล้วเมื่อกี้เนี่ยแอบได้ยินมาว่า
ข้าวปั้นที่เนี่ยพิเศษมากๆเลย
จะพิเศษยังไงเดี๋ยวต้องลองชิมกันนะคะ
ที่มิ้นบอกว่าข้าวปั้นของทางร้านเนี่ยพิเศษยังไงรู้ไหมคะเขาใช้ข้าวหอมมะลิของไทยเราเนี่ยแหละค่ะมาทำเป็นข้าวปั้นส่วนใหญ่ที่ทานคือเป็นข้าวญี่ปุ่นใช่ไหมคะที่มันเม็ดใหญ่ๆแต่ด้วยความพิเศษอันนี้ค่ะจะทำให้เมื่อเราทานเข้าไปนะกลิ่นมันหอมขึ้นมาแบบขึ้นจมูกเลยจริงๆนี่ไม่ได้โอเวอร์นะคือ

มีที่ไหนกัน เอาข้าวไทยเนี่ยมาทำเป็นข้าวปั้นแถมอร่อยจนหยุดไม่อยู่ด้วยอะ อืม บอกแล้วไงคะว่ามีที่นี่ย้ำอีกครั้งนะคะว่ามีที่นี่ อืม ยอมค่ะยอมยอมยอม ถ้าอย่างนั้นนะคะจากอาหารอเมริกัน high class มาต่อกันที่อาหารสุดแซ่บกันบ้างค่ะเป็นร้านอาหารอีสานโมเดิร์นสุดแซ่บที่แซ่บทั้งอาหารแล้วก็บรรยากาศการตกแต่งร้านค่ะ ใช่แล้วค่ะจำได้แล้วแหละว่าเขาเนี่ยนะคะเอาเครื่อง
และตอนนี้นะคะก็อยู่กับมิ้นท์ในช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบค่ะ และของอร่อยหลักสิบในวันนี้นะคะ มิ้นท์จะพา
คุณผู้ชมค่ะมาแซ่บซีดจี๊ดจาจิกเบลล่ากันค่ะ
นี่กับร้านซอแซ่บค่ะ
ร้านนี้นะคะถือได้ว่าเป็นร้านอีสานสไตล์อินเตอร์แหม
แค่ชื่อเนี่ยก็อยากจะรู้แล้วค่ะว่าอาหารเนี่ยจะแซ่บซีดขนาดไหน

คุณผู้ชมคะบรรยากาศภายในร้านซอแซบนะคะ
มีกลิ่นอายความเป็นอีสานแต่สไตล์เนี่ยดู modern สุดๆเลยค่ะ
มาตกแต่งค่ะก็จะมีฝาชีกระด้งนะคะ
แต่ว่าพอมารวมๆกันแล้วเนี่ยสไตล์ออกมาเก๋ไก๋สุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห และทั้งหมดตรงหน้ามินเนี่ยนะคะ

ของอร่อยหลักสิบของทางร้านซอแซ่บนั่นเอง
ชิมกันที่เมนูแรกเลยนะคะกับตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะ

มิ้นเนี่ยชอบกินตำข้าวโพดมากเลยนะคะ ไปร้านส้มตำนี่ต้องสั่งทุกที
เดี๋ยวจะมาชิมที่นี่นะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง

มันแซ่บจี๊ดจ๊าดขนหัวลุกเลยค่ะคุณผู้ชมแบบ อร่อยมากอะคือมันไม่ได้แบบเผ็ดเวอร์นะ
แต่มันรสชาติแบบกลมกล่อมมากทั้งเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ
ลงตัวสุดแล้วข้าวโพดเนี่ยกรุบกรอบมากเลยค่ะ
เมนูนี้เนี่ยนะคะราคาอยู่ที่หกสิบห้าบาทค่ะ
และมาต่อกับจานที่สองนะคะกับหมูคลุกฝุ่นค่ะ
ใครที่ชอบรสจัดจ้านนะคะ ต้องลองอันนี้กัดเข้าไปแบบกรุบๆนะคะข้าวคั่วหอมมาก แนะนำเลยค่ะกับหมูคลุกฝุ่นจานนี้เนี่ยนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ
แล้วก็มาต่อกับอันนี้ค่ะ เป็นเห็ดรวมทอด มีเห็ดถึงสี่ชนิดด้วยกัน แล้วราดด้วยน้ำยำค่ะ
จานนี้นะคะก็หนีไม่พ้นความแซ่บเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าน้ำยำเนี่ยนะคะปรุงแบบเข้มข้นมาก ถ้าใครที่แบบไม่ชอบแซ่บมากก็จิ้มน้อยๆนะ แต่ถ้าใครชอบแซ่บๆแล้วก็ราดเลย จัดเต็มเลยค่ะ
กับจานนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทค่ะ

โอเคนี่คือคุณผู้ชมคะร้านก็เก๋ราคาไม่ถึงร้อยโอ้ยถูกใจคนไทยหลายๆแน่
จริงคุณผู้ชมไม่เฉพาะคนไทยนะคะ
ใครมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติ จูงมือมาเลยค่ะ

ชิมที่นี่นะคะรสชาติแซ่บถึงเครื่องแน่นอนค่ะ
แหมแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยนะคะ
อาหารแซ่บหลากหลายเชื้อชาติก็มีไปแล้ว
แต่กินข้าวจะไม่กินหวานก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
เราจะไปตามของหวานเบเกอรี่สุดเก๋กันเลยดีกว่าค่ะ